ดูข่าวตรงนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะ
วัยรุ่นสมัยนี้เลือดร้อนเหลือเกิน

หรือว่าก็เลือดร้อนกันมานานแล้วก็ไม่รู้นะ
แต่ที่ชนบุรีเนี่ยถูกทำร้ายกันจนแบบล้มลงไปนอนกลางพื้นถนนเลยนะฮะ
ชาวโบ้งชาวบ้านเยอะแยะไปหมดเลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะชาวบ้านได้แต่ถ่ายคลิปเอาไว้ไกล

สองรุมหนึ่งแต่ว่าหนึ่งเนี่ยนอน

ใช่ฮะนี่ เนี่ย
ตรงนั้นนี่เข้าหัวด้วยหรือเปล่า

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชนบุรีนะฮะ

ผู้ชายสองคนกำลังเตะใส่คนที่นอนกองอยู่กับพื้นถนน

นี่เป็นซอยกลมที่ดินหก
ตะบลหนองปลืออำเภอบังละมุงนะครับ
แล้วสองคนนั้นที่ทำร้ายเขา
ก็เดินจากไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

หลังจากนั้นเนี่ยกู้ภัยก็เข้ามาช่วยคนเจ็บนะฮะ
เพราะว่ามีคนเนี่ยแจ้งไป
นี่กู้ภัยมาถึงแล้ว นี่ฮะ
คนเจ็บเนี่ยชื่อสุธิพงศ์ใจกล้าอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นแผลปูดบวมตามใบหน้าไปหมดศีรษะนี่ก็หนักเลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นวัยรุ่นสองคนสักลายเต็มตัวเลย
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์มาจอดแถวนั้น
แล้วเห็นคนเจ็บเนี่ยเดินไปหา สักพักหนึ่งก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น
แต่เขาไม่กล้าไปช่วยกันกลัวจะถูกลุกหลง
ก็ได้แต่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีชาวต่างชาติถ่ายคลิปเอาไว้
นี่ฮะญาติของนายสุธิพงศ์คนเจ็บบอกว่าที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
เป็นปัญหาบาดหมางส่วนตัว ก่อนหน้านี้คนเจ็บเคยโดนขู่ทำร้ายมาก่อนแล้ว
แต่ก็คิดว่าเคลียร์กันไปแล้วน่าจะจบไปแล้ว
ไม่รู้ยังไงนี่มาทำร้ายกันแบบนี้อีก เขามีปัญหากับที่อู่เก่ามาก่อนแต่ไม่เข้าใจว่า เขาเจ้าของ
เก่าจะแจ้งมาเพราะก่อนหน้านี้มีเขาเคยโพสต์ขู่ที่จะทำร้ายกันแท็กกันมาอยู่แล้วแล้วกัดว่าตอนนั้นกะว่าจะแคปไว้แล้วความที่ลืมคิดว่าเขาบอกว่าไม่มีจะไม่เอาเรื่องแล้วอะค่ะ คิดว่าประเด็นนี้มันมาจากอู่เก่าหรือเปล่า
แล้วเคยบอกว่าบอกให้ลูกบอกว่าพากันไปแจ้งความไว้ถ้ามันมีเกิด
เคยโพสต์ขู่กันมาก่อนค่ะแต่เมื่อวานนี้ช่วงค่ำนี่
โอ้โหเล่นกันจริงเลย
นี่ฮะล่าสุดเนี่ยสพนปลือนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ตามตัวกันอยู่ทั้งคืนเนี่ยนะฮะ
คนที่ไปทำร้ายเขาช่วงบ่ายวันนี้มาแล้วสองคน
นายไกรลาศงามบุตรดากับนายสมบูรณ์จิงตา
นี่ฮะสองคนในคลิปที่แบบเขานอนสลบไปแล้วยังไปเตะอะ
มาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะฮะ
ตกลงอยู่ในท้องที่สพเมืองพัทยานะฮะท้องที่เกิดเหตุนะครับ
คือคนก่อเหตุเนี่ยอย่างไกรราชเนี่ยบอกว่ารู้จักกับคนเจ็บคือสุธิพงศ์นะ
แล้วก็เคยบาดหมางกันเรื่องการซ่อมจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนมาบอก
เขาบอกไม่กลัวหรอกไกรลาดเนี่ยอยากจะเจออยู่เหมือนกัน
ไกรลาศบอกผมก็แค้นมากผมก็เลยชวนสมบูรณ์ไปด้วย
ไปถึงก็ไปดักรอเขาพอเจอก็เลยช่วยกันรุมทำร้าย โอ้โห

นั่นน่ะสิ แม่บอกโมโหแค้นเหลือเกิน
แต่ไปพาพวกไปด้วย ก็เลยสองลุมหนึ่งนี่เขาสลบเหมือดไปเลยนะครับ
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะฮะ
เพราะเข้าศีรษะเนี่ยตอนนี้บาดเจ็บหนักอยู่นะครับ
ก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยนี่มายกมือไหว้ขอโทษตอนนี้เนี่ย
เขาตายขึ้นมาทำยังไงเนี่ย ใช่ค่ะเพราะว่าภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดไปไงคะ
เขาสลบไปแล้วจะไปเตะเขาแล้วเตะเข้าหัวเขาอีกอะ